จะพาคุณผู้ชมไปชมคลิปภาพเหตุการณ์ของเด็กทามรกเพศชาย
รายหนึ่งนะครับที่ปีนขึ้นไปยืนบนขอบเตียง
ซึ่งเป็นขอบเตียงไม้แคบเป็นเวลานาน
พร้อมทั้งส่งเสียงกรีบร้องเรียกผู้เป็นแม่ที่อยู่อีกห้องหนึ่งครับ
ซึ่งก็เป็นการสร้างความฮือฮาให้กับโลกออนไลน์เป็นวงกว้าง
ชมคลิปภาพนี้พร้อมกันครับ
คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่เห็นอยู่นี้นะครับ
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่เด็กทามรกชายรายหนึ่ง
นขึ้นไปยืนบนขอบเตียงสำหรับเด็กซึ่งไม่มีที่จับนะครับ
ภาพที่เห็นเนี่ยค่อนข้างจะน่าหวัดเสียวเหมือนกัน
แล้วก็เด็กคนนี้ยืนเป็นเวลาค่อนข้างนานครับ
พร้อมกับส่งเสียงเรียกร้องผู้เป็นมันดาซึ่งอยู่อีกห้องในช่วงกลางคืน
ก่อนจะเสียการทรงตัวแล้วก็หล่นลงไปในเบาะรองด้านหลังแทนนะครับ
หนูน้อยรายนี้ได้พยายามปีนขึ้นมาอีกครั้งแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ
แล้วก็พลัดตกลงมาอีกครั้งในพื้นของเตียงในเวลาต่อมานะครับ
ที่แม่ของเด็กชายซึ่งได้ยินเสียงร้องได้วิ่งเข้ามาในห้อง
เพราะดีที่ไม่บาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
โดยหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในสังคมออนไลน์ก็มีการตั้งคำถามกันเป็นวงกว้างนะครับ
จากว่าบางส่วนกังวลเรื่องของความปลอดภัยของเด็กทารกรายนี้
อีกส่วนหนึ่งประหลาดใจกับทักษะของการทรงตัวอันเป็นเลิศของหนูน้อยรายนี้
แต่ก็มีบางส่วนนั้นไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็กังวลว่าเด็กคนนี้อาจจะโดนผีสิงก็เป็นได้
หรือมีสิ่งลี้ลับอยู่ในห้องนี้นะครับ
ขณะที่บางคนก็คิดว่าอาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่ผ่านการตัดต่อขึ้นมาด้วยก็อาจจะเป็นได้ครับ